เพราะว่ามันจะมีวันสำคัญคือวันพรุ่งนี้เนี่ย
จะเป็นวันทำบุญครบรอบหนึ่งร้อยวัน

ส่วนเมื่อวานนี้คือมันเป็นวันเกิดของลุงพล

ซึ่งลุงพลกับป้าแตนก็ตื่นแต่เช้าแล้วครับ

ก็จะไปทำบุญถวายสังขทานแด่พระสมบัติ
กับพระลูกวัดที่วัดภูหลวงนะครับ
จากนั้นก็ไปที่วัดถ้ำภูผาแอก
นำชุดสังขทานแล้วก็สำหรับอาหาร

พร้อมนำเสื้อผ้าเด็กรองเท้า

ให้พระทำพิธีบังสุกุลให้น้องชมพู่

ซึ่งจริงมันก็เหมือนกับทุกปีที่ผ่านมาแหละ

แต่ว่าการขอพรพระ

ไม่ได้ขอพรอะไรให้ตัวเองมากนัก

คือน้องชมพู่ที่เสียชีวิตไปนะฮะ

แค่ขอว่าขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
แล้วก็สบายอกสบายใจก็เท่านั้นเอง

มีผู้ใจดีมาสร้างบ้านแล้วก็บริจาคเฟอร์นิเจอร์

ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มีน้ำใจ
และขอให้ได้รับบุญกุศลกลับไปร้อยเท่า

ส่วนป้าแตนเองบอกว่าปีนี้ก็ไม่ได้มีอะไร

ไม่ได้มีคำอวยพรอะไรพิเศษนอกเหนือ
ให้ลุงพลเป็นลุงพลคนเดิม

เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีแบบนี้ต่อไป

ข้างลุงพลแล้วก็สู้ทุกเรื่อง

แล้วก็มีแฟนคลับเดินทางมาหาลุงพลที่บ้าน

เข้าบ้านนะครับแต่ว่าได้เดินทางออกนอก

ได้เป็นเจ้าภาพจัดเลี้ยงวันเกิด
ในจังหวัดมุกดาหารด้วยนะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ
ที่บ้านของน้องชมพู่นะคุณก็มีการตระเตรียมงานบุญนะ
เพราะว่าจะมีการทำบุญครบหนึ่งร้อยวันแม่ของน้องชมพู่น้าตาย
แล้วก็น้าแตไปหาซื้อของกันจากจังหวัดสกลนครนะครับ
แล้วก็จะมีการนิมนต์พระสงฆ์เจ็ดรูปมาทำพิธีด้วยสำหรับข้าวของที่เตรียมทำบุญให้กับน้องชมพู่
ก็จะมีชุดเดรสสีขาวและสีชมพูเอาไว้ให้ลูกนะฮะ
แล้วก็มีผู้ใจดีซื้อมาให้เพื่อให้ทำบุญให้กับน้อง
แล้วก็ยังมีรองเท้าเด็กอีกหนึ่งคู่ที่แม่น้องชมพู่ซื้อมาเอง
แม่บอกว่าที่เลือกรองเท้าคู่นี้เพราะว่าน้องชมพู่เนี่ยเป็นเด็กขี้เล่นนะครับ
เลือกลายของรองเท้าที่มันแบบกวนนิดนึงนะฮะ
น้องชมพู่จะชอบใส่รองเท้าสวมแบบนี้นะแบบไม่มีหุ้มส้นเนี่ย
เพราะว่าสวมใส่สบายลายก็เป็นอย่างนี้นะฮะ
อกจากนี้แม่ยังซื้อยาทาเล็บให้กับน้องด้วยเพราะว่าตอนน้องยังมีชีวิตเนี่ย
น้องเนี่ยชอบทาเล็บตัวเองเล่นเสมอนะครับก็ต้องดูนะ
วันทำบุญครบร้อยวันสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ค่ะ